เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไป

คือเจ้าของบ้านเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าบ้านเลยนะคะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นทหาร
ตบหน้าผู้หญิงกลางสี่แยก

ก่อนหน้านี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้ท้องอ่อน

แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องมีการตรวจสอบค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างละเอียดแล้วค่ะ
แล้วก็ตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ที่บอกว่าอ้างตัวว่าเป็นทหารเขาปฏิเสธนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตบหน้าผู้หญิง

แล้วก็ในกล้องวงจรปิดคือมันไม่เห็นจังหวะที่ตบไง
แต่ว่ามันมีภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงเนี่ยค่ะอีกภาพหนึ่ง
ที่เราได้ยินเสียงเลยว่าผู้หญิงเขาขอโทษขอโทษพี่

เขาแค่ปัดโทรศัพท์มือถือเพราะเห็นว่าหยิบมาถ่ายคลิป

เราย้อนไปดูกันหน่อยอันนี้เป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือ
ของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียล
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ของเจ้าของบ้านที่เขาบอกว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
เขาก็เลยย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดของบ้าน

แล้วก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า

ตบผู้หญิงเหมือนน้องคนนี้ขับรถแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยว
แล้วทหารคนนี้ก็ขับตามมาด่า
น้องขอโทษแล้วแต่ทหารไม่หยุดต่อว่า
น้องคนนี้เลยเอากล้องขึ้นมาถ่ายไว้
ทหารลงมาจากรถแล้วก็เป็นไปตามเหตุการณ์ในคลิปครับ
แต่ว่าคลิปนี้ในเฟซบุ๊คของผู้ชายคนนี้ที่เขาโพสต์นะ

เจ้าของคลิปเขาเล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
เมื่อวานนี้ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าลี่

โวยวายอยู่นอกบ้านก็เลยออกไปดู
ก็เห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ในรถ

แต่ว่ายังดีที่มีตำรวจนั่งกินข้าวอยู่แถวนั้น
แล้วผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นทหาร

รู้ไหมเนี่ยเป็นทหารใหญ่นะ
แล้วก็ขึ้นรถขับรถออกไป
ลองไปฟังเสียงในคลิปกันดูชัดอีกทีนะคะ
คือหนูขอโทษนะ
แล้วกูจะแล้วกูจะ ถ้าถ้าจะ หนูขอโทษนะคะ

นี่ไงนี่ก็คือคลิปจากโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายก็ได้ยินเสียงขอโทษแล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วมีเสียงตุ๊กตุ๊กตุ๊กตัก โทรศัพท์หล่นเธอก็บอกทำไมต้องตบหนูด้วยเป็นเสียงผู้หญิงผู้เสียหายที่เขาพูดขึ้นมานะคะ ครับ
คือผู้ชายคนนี้ยังพูดออกมาประโยคนึงด้วยว่าไม่รู้ยังไงว่าเนี่ยเขาเป็นทหาร ใครจะไปรู้เราพี่เป็นทหารนะ ใช่ใช่ แล้วเมื่อวานก็ตรวจสอบไปบอกเป็นทหารอากาศในพื้นที่นะคะทีนี้เนี่ยเราตามเรื่องให้ต่อคุณผู้ชมคือทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายการรถปลดทุกข์นะคะก็ลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายนางสาววนิดาคำอ่อนค่ะเนี่ยเขาก็ไปชี้จุดเลยจุดเกิดเหตุหน้าร้านเกมห่างจากสถานีตำรวจภูธรท่าลี่ไปร้อยเมตรเองนะคะ
อโทษแล้ว แต่ผู้ชายคนเนี้ย ไม่ฟังเลย แล้วก็โอ้โหลงมาจากรถแล้วก็มาด่าเธอใหญ่เลยนะคะเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายผู้ชายก็เลยไม่พอใจตบไปครั้งหนึ่งจนมือถือกระเด็นเธอก็หยิบขึ้นมาเพื่อจะถ่ายก็โดนตบไปอีกครั้งหนึ่ง ญาติที่นั่งอยู่ในรถ ก็ลงครับ ไปไปขอให้คนมาช่วยระหว่างนั้นก็เถียงกันอยู่นะคะเธอก็เลยลงจากรถเพื่อเดินไปที่โรง

เมตรผู้ชายคนนี้ก็ยังตามไปต่อว่านะยังตามไปด่าเธอนะคะ

คือถ้าฟังจากคลิปนี้ชัดเต็ม อ่า
คือผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเขาก็บอกว่าเออขอโทษแล้วเนี่ย
ยังตามไปบอกนี่เขาเป็นนายทหารนะ ถ่ายคลิปทำไม
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่านายทหารต้องปกป้องประชาชนสิ

ตามไปคุยกับผู้ชายในคลิปอะค่ะ

แต่เราไม่ได้รู้ยศหรือตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะ
แต่รู้ว่าเป็นข้าราชการทหารอากาศ

ตัวผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า

ก็ไปจอดรถประกบข้างเพื่อจะเตือน

แล้วก็อ้างว่าก็คือไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นทหาร

ไง อ๋อ ขอโทษพี่ เราก็ออกมาแค่เรา

คิดผมเนี่ยผมผมยังงงว่าเอ้าเขาบอกอย่า

ปัดโทรศัพท์เขาแค่นี้ครับผมไม่ได้ทำอะไร

อันนี้พี่ครับน้องเขาบอกว่า
พี่อะตบน้องเขาไปสองครั้งนี่เป็นข้อเท็จจริงไหมครับ ผมผมปัดโทรศัพท์สองครั้งครับ อ๋อครับที่พี่
พูดบอกว่ามึงรู้ไหมว่ากูเป็นทหารใหญ่เนี่ย
อันนี้พี่พูดจริงไหมครับ มันไม่ใช่ทหารใหญ่หรอกไม่พูดหรอกไม่ใหญ่แต่เขาพูดเองเขาพูดเองไอ้คนอยู่ข้างรถมันพูดเองมีใครพูดหรอครับมีใครใหญ่หรอครับ ไม่มีใครใหญ่หรอกครับผมไม่ผมไม่เคยใหญ่เลยผมไปทำบุญทำทานตลอดผมไม่เคยยิ่งใหญ่กับ ใคร อ๋อครับ อ๋อครับครับ ก็ แม่ คือพูดตรงๆนะคุณเขมมาสอนนะไอ้สิ่งที่ให้สัมอ๋อ
ภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรา

ที่ผู้เสียหายเขาถ่ายไว้ได้เนี่ย

ได้ยินเสียงชัดไงคุณภาคภูมิจะออกมาปฏิเสธมันก็แหม ลองลองลองฟังเสียงผู้เสียหายดูอีกอีกสัก ทีนะคะ อา ครับ พี่คะ ถ้าเราขับตามกันมา แล้วพอมาถึงแยกปุ๊บ หนูหนูเลี้ยวหนูไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วพี่จะลงมาตบหนูนะหนูไม่โกรธนะคะแต่เนี่ยหนูจอดอยู่พี่มาไล่หนู
พอหนูพอหนูเลี้ยวปุ๊บ พี่ลงมาตบหนู
รุนแรงเกินไปเปล่าคะหนูก็ขอโทษพี่ไปแล้วนะ
พ่อแม่หนูเลี้ยงหนูมาไม่เคยตบตีหนูขนาดนี้เลย
แล้วผู้ชายถ้าจะมาขอโทษน้องจะรับคำขอโทษไหมครับ
ก็ถ้าเขาสำนึกผิดจริงหนูก็ ก็ให้อภัยค่ะ

แล้ว คือต่อให้คุณเป็นทหาร แล้วถ้ามีคนที่ขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยว

มันถึงขั้นต้องขนาดนี้เลยเหรอ

คุณบอกว่าคุณเกือบจะชนก็เลยต้องลงไปแล้วก็ไปเนี่ย
ตักเตือนแต่ว่าพฤติกรรมมันไม่ใช่แค่ตักเตือนอะ
ดูมันมันกลางมากอะ

มันดูแบบเกินเลยไปกับพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับพนักงานสอบสวน

จะต้องมีการดำเนินคดีอะไรยังไงบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทคงกระพันธ์วงคำกริจทรัพย์
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ

แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แต่ถ้านายพลกฤษเป็นทหาร
ตามที่อ้างก็ต้องประสานไปที่ต้นสังกัด
เพื่อให้ส่งตัวมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป

เราถามไปถึงภรรยาของนายพลกฤษ

ถ้าเป็นทหารจริงอาจจะต้องเสนอไปยังต้นสังกัด
ว่าขอให้โอนย้ายไปช่วยงานที่ตำรวจจราจร

โดยตรวจสอบคนไม่เปิดไฟเลี้ยว

ต้องขับตามไปประกบแล้วก็ไปตักเตือน

ไปด่าเขาไปตบเขาอีกก็ไม่ได้นะ

ทหารอากาศกองบินยี่สิบสามอุดรธานีเนี่ยค่ะ อืม